แต่ทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งรถประจำทางมาก็เห็นกระบะมาจอดใกล้
ค่ะ เธอก็หันไปมองเฮ้ย ทำอะไรอะ
โอ้โหตอนแรกก็สงสัยว่าทำอะไรแต่เห็นภาพประกอบแล้วเข้าใจแล้ว
เห็นสิ่งที่เอามาปิดไว้เอามาเซ็นเซอร์ไว้พี่เบิร์ตนะว่าวครับ
โอเคเข้าใจแล้ว ก็คือผู้ชายที่อยู่ในรถกระบะเนี่ย
เขาอยู่ในกระบะที่กระจกใสแล้วนะ กระจกใสก็คือคนข้างนอกนี่เห็นแน่นอน
สำเร็จความไคร้ด้วยการใช้มือตนเองครับ
ผู้หญิงอายุยี่สิบปีคนที่นั่งอยู่บนรถประจำทางเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะเธอนั่งรอรถประจำทางอยู่
อยู่แถวสาราเนี่ยตรงข้ามบ้านเอื้ออาทรหนึ่งบางบัวทอง
จู่ก็มีกระบะคันนี้สีบอลทองขับมาจอดครับขวางป้ายรถประจำทางเลย
เงยหน้าขึ้นไปมองสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเอากระบะมาจอดขวางแบบนี้
เห็นคนขับเป็นผู้ชายอายุสักสามสิบโอ้โหกำลังตั้งอกตั้งใจครับพี่เบิร์ตนะ ทุบ ฮะ
ทุบตัวเองฮะ ตอนนั้นเธอตกใจมากเลยนะแต่ พยายามตั้งสติโอ้ครับ
หยิบมือถือขึ้นมาทำทีเป็นโทรคุยกับเพื่อนแต่จริงแล้วคือ อัดคลิปไว้
ไว้เป็นหลักฐานครับ ระหว่างที่ถ่ายคลิปอยู่เธอยอมรับ
โอ้โหกลัวเลยอะตอนนั้นกลางวันแสกเลยรถก็ผ่านไปผ่านมาตั้งเยอะ
พยายามจะถ่ายไว้ให้ได้มากที่สุดผ่านไปเกือบสิบนาที
โอ้โหคุณผู้ชม ผู้ชายคนนั้นหยิบทิชชู่มาเช็ดมืออย่างใจเย็น

หลังจากประกอบกิจของเขาเสร็จนะฮะ แล้วก็ขับรถออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ครับ ค่ะ
นี่ผู้หญิงทางขวาคนนี้ก็เล่าให้ฟังว่าปกติแล้วเธอก็รอรถโดยสารบริเวณนี้

พอมาเกิดขึ้นตอนกลางวันก็ยังดีดีกว่าเจอตอนกลางคืน

เรื่องต้นเธอปรึกษากับแฟนหนุ่มครับแล้วก็ตัดสินใจจะเอาคลิปนี้ไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อให้ติดตามคนขับกระบะมาดำเนินคดี
แล้วก็ฝากเตือนชาวบ้านแถวนั้นด้วยว่าต้องระวังหน่อยนะ
เนี่ยป้ายรอรถประจำทางแบบนี้
ใครจะไปนึกเรามีคนมาจอดรถมาสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเองครับ

ไม่แต่ว่าไอ้ข่าวแบบนี้เราก็เคยเห็นนะ
วันนั้นเกิดขึ้นที่จังหวัดอะไรไม่รู้แหละ
ก็ลักษณะแบบนี้ที่จอดรถแล้วถามทางทำให้คุณ

ก็เห็นมันทุบตัวเองอยู่อย่างที่ดอมว่านั่นแหละ
คือพวกนี้มึงขับรถตะเวนไปเรื่อย
ค่ะคือคือมันเป็นสิทธิ์ของคุณใช่แต่ว่ามันที่สาธารณะไง
ในที่ นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้เลย